งามหน้าวงการสงฆ์เจ้าอาวาสไล่พระเนร

คือไปเห็นเนี่ยนะครับก็ตกใจแล้วนะ

พระเนรท่านเดินอยู่

ปกติช่วงนี้เข้าพรรษาต้องจำวัด ตลอดสามเดือนไง ต้องจำวัด นี่ไงคนแถวนั้นก็นมัสการพระคุณเจ้า มายังไง ค่ะ
ไปยังไงกันแล้วท่านท่านเจ้าอาวาส
พีคไหมเดี๋ยวพีคเรื่องเหตุผลด้วย
กลางดึกที่ผ่านมานะครับพระเนรเดินกันเป็นขบวน
และฮิ้วสัมภาระอุ้มบาดพัดลมไปตามถนนสามศูนย์สี่ฝั่งขาเข้ากรุงเทพมหานครนะ
ที่นี่คือเขาหินซ้อนพนมสารคามฉะเชิงเซาครับ
ชาวบ้านก็เห็นก็ตกใจแปลกใจรีบเข้าไปถามนามัศกาลพระคุณเจ้า
กลางดึกช่วงเข้าพรรษาทำไมถึงไม่อยู่วัดแล้วท่านกำลังจะไปไหนกัน
นะครับก็มาทราบว่าทั้งหมดนะครับถูกท่านเจ้าวาดขับให้พ้นวัดเป็นการด่วน
เมื่อเย็นที่ผ่านมาเนี่ยนักข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
เจอพระสามรูปเนรห้ารูปเด็กวัดคนหนึ่งเดินกันมานะ
จากสำนักสงฆ์ตั้งอยู่ที่หมู่หนึ่งตะบนเขาหินซ้อน
ท่านเจ้าวาดบอกว่าออกไปให้หมดจากสำนักสงฆ์ภายในเที่ยงวันนี้
โอ้โห พระวายุสันติธรรมโมนะครับ
ท่านก็เล่าบอกว่าก่อนหน้านี้พระลูกวัดเคยรวมตัวกันร้องเรียน
ร้องเรียนต่อเจ้าคณะอำเภอให้ตรวจสอบท่านเจ้าอาวาสสำนักสงฆ์

เงินทำบุญทอดกระถิ่นสามแสนบาท

จุดเริ่มเรื่องเนี่ยพีคแล้วพีคแล้วพีคพีคอีกอย่างแล้ว
รวมทั้งพฤติกรรมส่วนตัวของท่านเจ้าอาวาส
จนเจ้าอาวาสออกจากสำนักไป เจ็ดแปด เดือน
กระทั่งช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ท่านเจ้าวาดกลับมาครับ

แล้วก็แสดงหนังสือรับรองจากคณะตำบลให้กลับมาปฏิบัติหน้าที่
โดยมีตำรวจมากดดันให้พวกพระและเนรเหล่านี้
กลุ่มนี้เนี่ยออกออกไป ถ้าไม่ออกจะถูกดำเนินคดีด้วยนะโอ้โห ให้เราย้ายออกจากวัดอย่างเดียว คือไม่ได้พูดอะไรเลยคุณโยม
คือเหมือนพระรูปนี้เคยมีประวัติด้วยคุณโยมเคยมีประวัติไม่ดีในวงการพระแล้วท่านเคยเป็นพระผู้ใหญ่มาด้วยแล้วตอนนี้เราแค่ร้องเรียนแทนที่จะตรวจถามเรา
ว่าเราเรื่องราวมันเป็นยังไงแต่ไม่แต่ท่านไม่ถามกันเลยนะคือท่านทำเอกสารให้เราย้ายวัดอย่างเดียว แล้วแล้วท่านจะไปอยู่ไหนกันล่ะ

เช้านี้เนี่ยจะไปอยู่ที่วัดต่างตำบล

แล้วนี่คือต้องอยู่ที่สาราก่อนเหรอเมื่อคืน
อยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเขาคงจะจัดหาที่หาทาง
ให้ท่านได้อยู่ที่นี่นะครับจำวัดที่นี่ไปก่อน
นี่แหละฮะแต่แต่ พวกท่านเหล่านี้บอกว่า
จะเดินหน้าตรวจสอบเพื่อความถูกต้องต่อไปนะ